ถ้าแรงกว่านี้อีกนิดนึง ค่ะ เออเอาพี่ข้ามมาเลยดีกว่าค่ะ ลำไหม ลำไหม โอ้โห
อารมณ์บิ้วหน่อยเจอคนสวยหล่อแบบนี้นะครับ
ต้องมา สมัครสนาน นะฮะ สวัสดีครับ ทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ขอบคุณค่ะ
เช้าแบบนี้นะครับสีสันนะครับลอยกระทง
ทั้งสองท่านจะไปลอยกระทงที่ไหนครับตอนนี้ เนี่ยยังคิดอยู่เลย
ยังหาไม่ได้อาจจะไปสวนสาธารณะใกล้
ผมก็จำคลองริมวัดเนี่ยฮะ พี่ว่าจะไปนู่นแหละครับ
ปีนี้นะฮะทุ่งภูเขาทองพระนครศรีอยุธยานะ
ไกลนะเนี่ยไปทันป่ะพี่ ทันทันทันลอยตอนนี้ก่อนแล้วก็ไปลอยต่ออีก
หลายที่นะครับไปหาเก็บกระทง เอาเอา เอา

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
โอ้โหเอวเคล็ดอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
สีสันข่าวเช้ายามเช้าแบบนี้แหละครับ
ต้องมีอารมณ์สนุกสนานเพราะว่าวันนี้วันลอยกระทง

ทิศเป้จะไปเป็นอยู่ในอ้อมใจนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ
เป็นเรื่องของหนุ่มน้อยที่ชอบบรุษลีนะครับ

เชิญชมได้เลยครับ

ชอบบรุษลีเป็นชีวิตจิตใจ
ด้วยความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้ของบุชรี

หนูน้อยคนนี้ทำได้ตรงเป๊ะ

เขาฝึกอย่างจริงจังเลยล่ะครับ
ขึ้นบันไดแบบธรรมดาโลกไม่จำ
ต้องทำแบบนี้เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ
เพลงมาจังหวะดี

แม่แต่ละคนแม้กระทั่งพี่ทหาร

ออกกำลังกายเพลินได้เลยล่ะค่ะ
บ นี่คือการรีไซเคิลกระป๋องเครื่องดื่มต่างๆที่หมดค่า

แต่นี่ครับกระป๋องที่เป็นสังกษีหรือมีส่วนผสมของอลูมิเนียม
ล้อมด้วยอุณหภูมิที่ร้อนก็สามารถทำเป็นภาชนะใหม่ได้
โดยเทใส่แม่พิมพ์แล้วก็ได้ชามใหม่แบบนี้ล่ะครับ
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนะมนุษย์เราหาแต่เรื่องแปลกๆมาเล่นกันครับ
นักท่องเที่ยวแห่ไปที่สวนสนุกแห่งนี้ในประเทศจีน
เพื่อจะไปพิสูจน์ความสามารถว่าอยู่บนสะพานแห่งนี้ได้นานขนาดไหน
แต่ละคนมาประลองส่วนใหญ่ก็ตกเกือบทุกราย
แม่ไอเดียบันเจิดจริงๆ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
กีฬาแบบนี้นะครับในบ้านเราน่าจะเอาไปเป็นกีฬาชุมชนนะครับ
เลือกได้เลยนะครับสบายแบบนี้แหละครับ
หมดเวลาแล้วครับกับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
ทิศเป้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับ